ของคชาพาพาไปมูยังมีเรื่องมาให้เล่ากันอยู่ไม่เบื่อเลยคุณผู้ชม
เพราะแต่ละที่ที่พี่มดดำเจ้าแม่สายมูของเราไปเนี่ย
มีแต่ที่ปังทั้งนั้นค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อย่างที่พระธาตุหลวงเวียงจันทร์เนี่ยเขาบอกว่าเป็นปูชนียสถานอันศักดิ์สิทธิ์ของชาวลาว
แล้วความอัศจรรย์ใจคือวันที่พี่มดดำไปเนี่ยเกิดปรากฏการณ์พระอาทิตย์ทรงกรด

เขาบอกว่ามันเป็นความเชื่อที่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเขาเปิดรับคณะของเราให้เข้าไปกราบไหว้
ลับก็คือให้จุดทูปห้าดอกอธิษฐานขอพรจากเทวดาที่ปกปักรักษาพระธาตุหลวง
ช่วยอำนวยอวยพรให้เราสมปรารถนาที่พี่มดดำกับแจ๊คแฟนฉันขอนี่แหละคุณผู้ชม
แต่ความปังยังไม่หมดจ้ะเพราะด้านนอกของพระธาตุหลวงเนี่ยมีอะไรรู้ไหมคะเขามีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวลาวเขาเชื่อว่าตรงจุดนี้นี่แหละ
เป็นทางผ่านของพ่อปู่พญานาคที่เชื่อมโยงกับคำชโนธของไทยเราอะ
และอีกหนึ่งความอัศจรรย์ใจคือเมื่อประมาณสิบเอ็ดปีก่อนพี่มดดำเขาเดินทางมาที่นี่แล้วก็ขอพรให้ตัวเองเนี่ยมีชื่อเสียงโด่งดัง
หลังจากนั้นไม่นานคุณผู้ชมเชื่อไหมพี่มดดำได้ทำพิธีกรรายการมากมายจนกลายเป็นพิธีกรขวัญใจแฟนๆข่าวใส่ไข่อย่างเงี้ยอะ
บางคนเนี่ยขอได้ถึงขั้นประมูลโครงการใหญ่ของรัฐเลยนะอย่างการสร้างเขื่อนอย่างเงี้ย
งานนี้พอพี่แจ๊กเกอรีนได้ยินเป็นไง
เดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงพี่มดดำพูดถึงความศักดิ์สิทธิ์ของวัดธาตุหลวงแห่งนี้กันหน่อยค่ะ

ตัวเองเขาจะคนละแบบกับเมืองไทยนะเว้ย

แต่ปรากฏว่าตรงบ่อตรงเนี้ย
วันนี้คืนนี้ที่เราไปนั่งสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด

แต่เขาก็จะมีความเชื่อว่ามีจริงนะ

เป็นแบบจุดขึ้นลงพญานาคอะไรอย่างนี้

เหมือนแบบว่าคนลาวเขาส่วนใหญ่จะเป็นพวกนักธุรกิจพวกอะไร

จุดนี้แหละที่เป็นจุดที่พญานาคเนี่ยเขาเคลื่อนผ่าน
แล้วก็เป็นจุดที่เชื่อมต่อกับคำชโนธด้วย
ชาวลาวชาวไทยที่ไปเนี่ยก็ไปขอพรให้สมหวังดั่งใจปรารถนากัน

น้องนัทบันเทิงไทยรัฐไปมาด้วยทริปนี้
บอกมาว่าพี่แจ๊คไม่รู้ไหว้ขออะไร
ขออย่างนานคุณผู้ชมนี่เราพยายามย่อยนะ
คลิปมาแล้วแบบทำให้มันเร็วขึ้นเร็วขึ้นแล้ว

ก็ทั้งทัวร์รออยู่คนเดียว รออยู่คนเดียวทั้ง เออนะคะ ก็ต้องนิดนึงแหละ เนี่ยยังขอไม่จบ
ไปแล้วยังขอไม่จบอีกนะ เอาจากเรื่อง ยังไม่ จบอยู่